ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่าจะมีการคืนให้ให้ไปรับคืนได้เลย
ใช่ เรื่องนี้นะกรมศุลกากรก็บอกว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้
บอกว่าวันอังคารนี้รอได้เลยเพราะว่าจะมีความคืบหน้าแน่นอนนะคะ
ก็เปิดเผยข้อมูลค่ะว่าเตรียมที่จะออกหนังสือเชิญสื่อมวลชน
ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หลังจากนายชนิดสุทธยาลัย
ว่าศาลปกครองจังหวัดพัทยามีคำสั่งคุ้มครองประโยชน์ของโจทก์ไว้ชั่วคราว
ที่ถูกยึดเอาไว้เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานอย่างเพียงพอ
หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดการนำเข้ารถเป็นเท็จหรือไม่
รวมทั้งให้ทางบริษัทวางเงินประกันภาษีนำเข้าอัตราร้อยละสี่สิบของมูลค่ารถยนต์แต่ละคัน
โดยไม่ต้องชำระค่าปรับตามประมวลระเบียบปฏิบัติของกรมศุลกากรปี สองพันห้าร้อย
พร้อมทั้งออกหนังสือรับรองการจดทะเบียนรถยนต์แต่ละคันด้วยนั้น
ขณะที่นายชัยยุทธคำคุณ รองอธิบดีกรมศุลกากรก็ยืนยันนะคะ
ว่าทางกรมศุลกากรเนี่ยยังไม่ได้รับเอกสารคำสั่งคุ้มครองจากศาล
จึงต้องขอรอเอกสารอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
คาดว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ตอนแรกต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
ว่ารถเหล่านี้มีถิ่นกำเนิดเขาเรียกแบบนี้ถิ่นกำเนิดจากไหน
จากประเทศอะไรตามข้อตกลงไว้หรือเปล่านะครับ
ก็เลยถูกกักไว้ก่อน
ท้ายที่สุดเขาก็มีการฟ้องร้องกันแบบนี้แหละครับ